แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็น้อยเนื้อต่ำใจกันนะคะโดยเฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา
เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙ใช่ไหม
ทุกกลุ่มได้หมดเลยคือเขาขยายฐานคนที่จะได้รับการช่วยเหลือคือสามสิบกว่าล้านคน
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ครับ
ก็ต้อง ผมให้เครดิตนะกับท่านสุชาติชมกลิ่นที่ผลักดันเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะ
อย่างนั้นดูหน้าหนังสือพิมพ์กันก่อนเลยว่าใจตรงกันเป๊ะเลย
ใช้สี่หมื่นล้านเยียวยามาตราสามสิบสามเรารักกัน
ก็ก๊อฟนั่นแหละ เออก๊อฟนั่นแหละ
กว่าเราจะได้มารักกัน เออ
เพราะว่ารอบแรกรอบแรกก็ไม่รัก
กลุ่มนี้ใช่ไหม รอบสองกว่าจะรักก็โอ้โหปางตายเหมือนกันใช่
แต่ว่าเอาล่ะได้ช้าดีกว่าไม่ได้นะ
เรารักกันคุณผู้ชมใครที่จะใช้เนี่ย
ก็เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยค่อยทยอยออกมานะคะง่ ครับ
ง่ายเรารักกันเนี่ยจะเป็นปุ่มปุ่มหนึ่งในแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ ค่ะ อ่า นะฮะ
คนที่อยู่ในเครือข่ายของประกันสังคมแหละเนอะ

แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการแล้วนะ
เอาไปดูกันครับว่าเขาจะทำยังไงกันบ้าง
สำหรับมาตราสามสิบสามสำหรับคนที่
นี่คือวงที่ประชุมของ
ทีมเศรษฐกิจว่างั้นเถอะมีนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็มีท่านอื่น
ที่สำคัญคือมีคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ประชุมเสร็จท่านออกมาเปิดเผยบอกว่าท่านนายกเห็นชอบแล้วนะ
ตรการเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน
โดยจะใช้ชื่อโครงการนี้ว่ามาตราสามสิบสามเรารักกัน
รูปแบบจะเหมือนโครงการเราชนะครับคือเงินโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นรายสัปดาห์นะฮะ
เห็นมีรายงานบอกว่าสัปดาห์ละพันนะครับ
เงื่อนไขที่นำมาพิจารณาจะไม่ใช้เกณฑ์เงินเดือนมาคิดเพราะอะไร

ถ้าจะเอาเรื่องของรายได้มาคิดแล้วก็เดี๋ยวเถียงกันตาย
ก็เลยเอาอันนี้นะฮะกำหนดเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวคือคุณต้องมีเงินฝากในบัญชี
รวมกันแล้วต้องไม่เกินห้าแสนบาทครับ

คุณสุชาติบอกว่าถ้าท่านมีเงินรวมกันทุกบัญชีแล้วถึงห้าแสน
อย่าเอาเลยเงินไม่กี่พัน ให้ช่วยเหลือคนอื่นเขาบ้าง ใช่ ค่ะ

ส่วนเงินที่นำมาใช้ไม่ได้เอามาจากระบบเงินประกันสังคมนะครับ
คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนสบายใจได้
เขาไปเอาจากไอ้เงินกู้นั่นแหละ

ที่รัฐบาลกู้มาที่บอกว่าแบ่งเป็นสี่ส่วน
หนึ่งในนั้นก็คือจะเอามาจ่ายส่วนนี้แหละ

ก็จะใช้ประมาณสักสี่หมื่นล้านอย่างที่ไทยรัฐพาดหัวไปเมื่อกี้
คาดว่าจะเยียวยาให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาท
แบ่งจ่ายให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทผ่านแอปเป๋าตังค์
โครงการน่าจะอนุมัติทำไมถึงชื่อเรารักกัน
เขาจะอนุมัติให้ทันสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยนี่แหละ

วันแห่งความรักก็คือเรารักกันไง
แต่ว่าจะเงินเข้าเป๋าเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นภายในเดือนมีนาคม
คือมันต้องให้กระบวนการมันเดินทางหน่อยไง

ช้ากว่ากลุ่มอื่นที่เขาเตรียมที่จะได้กันแล้ว

เอาแอปไปใช้ฟังเสียงท่านรัฐมนตรีหน่อยฮะ ผมเองเนี่ย ก็เคยเป็นผู้ใช้แรงงาน บางครั้งเรามีเงินสดเนี่ย เราจำเป็นสมมติค่าเทอมต้องใช้เงินสดเราก็ไปจ่ายค่าเทอมแล้วเราใช้เงินสดไปซื้อข้าวสารเรามีเรามีแอปเป๋าตังค์แล้วแอปเป๋าตังค์ซื้อข้าวสารแทนเนี่ย เราต้องเราต้องบริหารเบนเน็ตตัวเราด้วยฮะนึกออกไหมเพราะยังไงเราก็ต้องมี
ของถูกไหมฮะ เราต้องมีซื้อของถูกไหมฮะเงินสดที่เรามีอยู่แทนที่เราจะไปซื้อข้าวสาร ไปซื้ออะไรที่เกี่ยวกับในร้านที่เขามีขายเนี่ย
เราก็เอาแอปไปใช้แทน
เงินสดเราก็เก็บไว้ไปใช้สิ่งที่ใช้ไม่ได้
มันต้องบริหารจัดการอย่างนี้ อืม อืม
นี่แหละ อ้าว รอนิดนึงสำหรับคนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม

แฟนรายการเราเนี่ยคุณดารารัฐถามว่า

จะได้พิจารณาไหมมาตราสามสาม

แต่มันยังไม่ที่สิ้นสุดนะ

แต่เดี๋ยวรอดูว่าจะเคาะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่า

แล้วในปุ่มของแอปเป่าตังก็จะมีปุ่มเขียนว่าเรารักกัน
วิธีการใช้ก็จะเหมือนกับสามกลุ่ม

คือต้องมีแอปนะฮะเพราะเขาไม่ให้เงินสด